ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะความคืบหน้าสำหรับกรณีที่มีผู้ต้องหาใช้ปืนจี้หัวเจ้าของร้าน
คาราโอเกะเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็ลวงขึ้นรถตั้งใจจะข่มขืนค่ะ
แต่สุดท้ายเธอก็เอาอุบายเอาตัวรอดมาได้หวุดหวิดนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมจับตัวได้แล้วนะคะ
ยอมรับสารภาพด้วยว่าก่อเหตุจริงๆค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปพบกับเจ้าของร้านคาราโอเกะ
ที่เป็นผู้ประสบเหตุนะคะที่จังหวัดราชบุรี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยผู้ต้องหามานั่งดื่มเหล้าที่ร้าน
แล้วก็มีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพามา
ก็เห็นว่าเป็นคนคุ้นเคยกันอะเนาะเจ้าของร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้ามเป็นคนพามา
ก็เลยเชื่อใจก็สั่งเบียร์เขาสั่งเบียร์มาให้เธอกับเด็กสืบดื่มสี่ขวด
แล้วก็บอกให้เธอบอกขึ้นไปร้องเพลงให้หน่อยแล้วจะคล้องพวงมาลัยให้หนึ่งพันบาท
แต่ยังไม่ให้เงินสดเพราะไม่มีเงินติดตัว
กระทั่งร้านปิดประมาณเที่ยงคืนเสร็จเช็คบินมาสองพันนิด
ก็บอกให้ผู้ต้องหาไปกดเงินที่ปั๊มน้ำมันฝั่งตรงข้าม
เพราะเขาบอกว่าไม่มีเงินติดตัวมาใช่ไหมคะ

ไปด้วยกันกลัวจะหนีใช่ไหม
ก็คิดว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ไม่น่ามีอะไรเออก็ไปเป็นเพื่อนก็ได้ ค่ะ

ปรากฏว่าขึ้นรถไปเอ๊ะนี่มันไม่ได้ไปปั๊มน้ำมันฝั่งตรงข้ามนี่
ทำไมขับออกนอกเส้นทางอะ
เธอพาเราขับพาทีมข่าวเราขับรถไปดูเลยนะคะว่า

เขาขับออกนอกเส้นทางไปทางเปลี่ยวมืด
เธอก็พยายามขอร้องแล้วพี่พาหนูไปส่งที่ร้านเถอะ
จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุนี่เลยค่ะ

ผู้ต้องหาจอดรถแล้วก็พยายามลวนลามเธอ
ตั้งใจจะข่มขืนเธอพอเธอเริ่มขัดขืน
เขาก็เอาอาวุธคล้ายกับปืนเนี่ยจ่อหัวเธอเลย
ขู่บอกเลยว่าถ้าไม่ยอมจะยิงให้ตาย
เธอตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงแต่เธอก็กลั้นใจนะ

ถ้าจะข่มขืนยิงหนูให้ตายเลยดีกว่า
แล้วระหว่างนั้นมืออีกข้างก็ควานหา

ไปเจอขวดเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ
หยิบขึ้นมา แล้วก็ตีเข้าที่หัวของตัวเองนะ

หัวตัวเองสี่ถึงห้าครั้งให้ขวดแตกแล้วให้หัวแตกด้วย
เธอจะได้ให้ผู้ต้องหาเนี่ยตกใจแล้วก็พาเธอไปส่งโรงพยาบาล

สามารถหนีไปขอความช่วยเหลือจากคนในระแวกนั้นได้
ผู้ต้องหาเห็นแบบนั้นก็เลยรีบขับรถหนีไปนะคะ

ตอนนี้ไม่อยากทำกิจการร้านอาหารร้านคาราโอเกะอะไรไม่เอาแล้วอะ
ถามว่าถ้าเกิดตีแรงเราสามารถตีตีมันไม่เจ็บหรอก
ถ้าเกิดแบบตีเราตีกับตัวรถเราก็แทงมาอย่างนี้มันอาจจะเจ็บใช่ไหม
แต่คือเราตอนนั้นชีวิตเราจะสติแตกแล้ว

เจ้าของร้านอาหารฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนพาผู้ต้องหามา

ผมไม่ได้รู้จักกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัวหรอก
ก็เป็นลูกค้าที่มาสั่งข้าวอะแล้วก็ซื้อเหล้าเขา

แต่ก็พาเขาไปอีกร้านหนึ่งด้วยนะเออ
ทีนี้ผู้อำกับการสพบ้านโป่งค่ะ

จับได้ที่นครปฐมระหว่างที่กำลังเมาและขับรถ
ด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ทราบชื่อผู้ชายคนนี้คือนี่ค่ะ
นายประครองรูปเหมาะหรือนายต้นอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวกาลสิน
คดีติดตัวเพียบคุณผู้ชม

แล้วก็เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้ที่เพชรชบุรีมาแล้ว
ก่อนที่จะมาพยายามเกาะเหตุครั้งล่าสุดนี้
เบื้องต้นรับสารภาพว่าเป็นคนเกาะเหตุจริง
แต่ผมไม่ได้เอาปืนจี้นะผมใช้ท่อเหล็กเฉย
เจ้าทุกข์พาไปที่นครชัยศรียืนยันตัว
ไปชี้ตัวที่โรงพักนครชัยศรีเลยครับ
นะครับแล้วตอนนี้ก็พาเจ้าทุกข์ไปดูแลไปดูตัวจริงๆเลยเจ้าทุกข์ก็ยืนยันครับ
พอตอนหลังนี้ได้ถามรายละเอียดแล้ว
จากผู้เสียหายเขาตกใจ
ตอนหลังก็ยืนยันไม่ใช่เป็นปืนแต่ที่คนร้ายบอกว่าเป็นท่อแป๊บกลม
มาเหมือนที่ที่ศีรษะ นะครับเลยสอบถามผู้เสียหายก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นอาวุธปืนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจก็จะนำตัวในต้นคนนี้ค่ะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามระเบียบนะคะ ก่อเหตุขนาดนี้ อืม
จะใช้ปืนหรือใช้ท่อเหล็กมันก็คือการข่มขู่ทั้ง